เป็นผู้ประกาศข่าวบันเทิงของช่องดังช่องหนึ่งด้วย
ปรากฏว่าทัวร์ไปลงในไอจีของเธอ

เตือนว่าให้เลิกกับผู้กำกับโจ้เถอะ

คือเขามองว่าภูมิกับโจ้กลายเป็นบุคคลอันตรายไปแล้ว

อันนี้เข้าใจแล้วทำไมอะ
เขาก็เลยบอกว่าอยากให้ฝ่ายหญิงเลิกกับภูมิกับโจ้

ใช่คุณใบเตยเป็นใครคะ
เป็นลูกสาวของพลตำรวจโทอภิชาติสิริสิทธิ์
ซึ่งท่านนี้เป็นผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
เป็นคนเซ็นคำสั่งย้ายผู้กำกับโจ้

คือภาคเดียวกันที่ภูมิกับโจ้อยู่ในสังกัดเนี่ยนะ
นะคะตอนแรกสั่งย้ายแต่ตอนนี้ผบตรบอกว่าสั่งให้ออกไว้ก่อนนะคะ
คุณผู้ชมล่าสุดค่ะเจ้าตัวคุณใบเตยทนไม่ไหวแล้วนะคะ
รู้สึกว่าเออคือจริงแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องของเขามัน
มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลเป็นความผิดที่มันเกิดขึ้นจากตัวผู้กำกับโจ้
ก็คือแบบฉันไม่ยุ่งแล้วฉันฉันขอเวลาส่วนตัวก่อนนะคะ
บางคนก็บอกว่าอยากให้ชาวเน็ตใจเย็นนะพวกเรา
ตั้งสติแยกแยะเรื่องส่วนตัวนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคุณใบเตยล่าสุดค่ะเราตรวจสอบแล้วนะคะ
ขอลาหน้าจอยาวแบบไม่มีกำหนด
เพราะตอนนี้เธอบอกว่าเธอเครียดมากเลยนะคะ
เพื่อนสนิทในวงการบันเทิงหลายคนก็ตกใจนะ
ตกใจเห็นผู้กำกับโจ้
เป็นผู้ประกาศ ข่าวบันเทิง ข่าวบันเทิง
คือหลายคนบอกว่าเห็นแล้วคือปกตินะ

แต่พอมาเห็นในคลิปโอ้โหทำไมมันเหมือนแบบคนละมุมเลย

จำได้ไหมเขาเคยมีข่าวกับคุณเมพิชนะนี่นี่
ผู้กำกับโจ้ที่ไปขอคุณเมย์แต่งงานเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว

คนเดียวกันเมื่อก่อนฉายาโจ้เฟอรารี่เขาขับรถเฟอรารี่
เขาขับรถเฟอรารี่เขาเปลี่ยนรถบ่อยมาก
จริงแฟนเขาจริงคือทำเหมือนเต็นต์รถ
อยู่ในวงการไฮโซเหมือนกันนะคะรถนำเข้าแล้วนี่ค่ะ
ขอแต่งงานแล้วสุดท้ายไม่ได้แต่งงานกัน
คุณเมย์ไม่ได้ตกลงนะคะแล้วมีประเด็นมาต่อเนื่อง
สุดท้ายทั้งคู่เลิกกันแต่เลิกกันแบบไม่ดี
จบกันแบบไม่โอเคเลยนะคะนี่นี่นะคะคุณผู้ชม
คุณเมย์เคยโพสต์ตำหนิฝ่ายชายหลายอย่างนะคะ
ภูมิกับโจ้เองก็เคยตามง้ออยู่พักใหญ่แต่ไม่สำเร็จ
นี่ค่ะดูพี่เบิร์ตช่วยดูหน่อย
นี่ปีสองพันสิบสี่อะ นะฮะ ค่ะ โอ้หลายปีแล้วนะ
ปี สองพันสิบสี่ อันนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะคุณเมย์เคยโพสต์ลักษณะแบบนี้ค่ะ
มีการแชทคุยกับภูมิกับโจ้ลักษณะแกส่งข้อความมาง้อว่า
แกมีเงินนะซุกไว้สองร้อยสามสิบล้านนี่นี่โพสต์นี้ค่ะสองร้อยสามสิบล้าน
แต่เป็นข้าราชการตำรวจไม่อยากฝากธนาคารเพราะขี้เกียจโดนภาษี
พร้อมจะยกให้สองร้อยสามสิบล้านให้คุณเมย์ให้ทั้งรถให้ทั้งบ้าน
คือใจป่ามากเป็นตำรวจ
ข้อความสุดท้ายเนี่ยผมอ่านเห็นผมจะอ่านให้ฟังนะ
ผมเป็นตำรวจข้าราชการไม่ได้มีเงินในธนาคารเยอะ
ขี้เกียจโดนภาษีแต่ผมมีซุกไว้เยอะแน่จริงหรือเปล่าคุณพิชชี่
อันนี้เป็นข้อความที่คนที่เขารักกันคุยกันเหรอ?
มีซุกไว้เยอะ เอาความจริงมาพูดเล่นกันไม่ได้ด้วยนะ ซุกไว้เยอะ
อันนี้ผมอ่านจากข้อมูลข่าวนะเป็นแชทบล็อกนะ นี่ฮะ ใช่ค่ะ ใช่
สองร้อยสามสิบล้านให้บ้านให้รถอะไรอย่างนี้มีซุกไว้อีกเยอะด้วยนะ
ทีนี้คุณเมย์มาให้ข้อมูลน่าสนใจแฉ
คือแกบอกว่าแกไปเที่ยวกับเพื่อนที่หัวหินนี่เนี่ยจังหวะนี้ค่ะ
สะกดรอยตามแล้วสุดท้ายเนี่ยมารู้ว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยเป็นคนสั่งให้มา
สั่งให้ตามสะกดรอยตามตลอด

เขาถามอยู่กับใครแล้วก็อยู่กับแจ๊คอะไรอย่าง

เขาก็เหมือนแบบเสียงเขาดูเหวี่ยง
เราก็เฮ้ยเราอยู่กับแจ๊คเธอมีอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอคุยกับแจ๊คขอคุยกับเป้ยก็ให้คุยนะคะ

ส่งมาให้เราดูว่าเขาตามเราอยู่ตลอดอะไรอย่างนี้
แล้วพอเราเห็นเราก็ตกกระใจ

เราก็เลยโทรกลับไปว่าทำไมต้องทำถึงขนาดนี้
นี่เธอเอาแบบลูกน้องมาตามเราใช่ไหม
คนที่ถ่ายเซลฟี่คนนี้คือลูกน้องใช่ไหมเป็นตำรวจใช่ไหมอะไรอย่างนี้
เขาก็บอกว่าเขาก็หัวเราะค่ะ
เขาหัวเราะแบบกวนมาก
แล้วก็หัวเราะก็บอกบ้า ตำรวจจะไม่มาทำอะไรแบบนี้หรอก
นี่คือพนักงานโรงแรม ยอมรับว่าเมย์ก็กลัวเหมือนกัน
คือจากรูปที่ดูแล้วมันไม่ปกติอะ
นี่คือถ้าเมย์นี่เมย์ไปกับผู้จัดการที่เป็นเกย์
ถ้าไม่ไปกับผู้ชายจริงหรืออะไรอย่างนี้
เขาจะมายิงเมย์หรือเปล่าเมย์ก็กลัวถูกไหม

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเสียงที่คุณผู้ชมเห็นนี่

นี่เป็นคำสัมภาษณ์เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อ่า ใช่
นานมาแล้วนะคะเออทีนี้มันมีประเด็นมา
ทนายเดชาเป็นคนต้นเรื่องเลยที่ออกมาแฉเรื่องนี้นะคะ
ทนายเดชาค่ะให้ข้อมูลบอกว่าบุคคลที่อยู่ในคลิป
หลบหนีไปต่างประเทศแล้วไปประเทศลาวเรียบร้อยแล้ว
แต่ข้อมูลการหลบหนีจะจริงหรือไม่
ทนายเดชาบอกว่าให้ตำรวจไปตรวจสอบ
ส่วนอีกคนนึงที่มาบอกให้ข้อมูลว่า
น่าจะออกจากราชอาณาจักรไทยไว้แล้ว
นอกจากจะออกจากราชการไว้ก่อนแล้วเนี่ยนะคะ
ก็คือคุณสมบัติบุญงามอนงบอกกรลายจุดทวิตข้อความ
มีข่าวลือว่าตำรวจระดับผกกผู้กำกับไปเก็บเห็ดที่ลาว

คุณหนีไปแล้วนะอย่างนี้นะครับ